สำหรับดิฉันขอคนหล่อฮิวใจดีกว่า

เขามาเมืองไทยแฟนมีตคุณผู้ชมค่ะ
ห้างจะแตกหล่อจริงคุณผู้ชม

ขึ้นภาพมาเขาบินลัดฟ้ามามอบความสุขให้กับแฟนชาวไทย

ไม่มีพื้นที่ว่างเลย ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้ง
สำหรับศิลปินหนุ่มมากความสามารถมาร์คต้วนนะคะพี่ใหญ่
แฟนมารอต้อนรับเยอะมากจริงคุณผู้ชมหล่อมากใสมาก
เมื่อวานนี้โอ้โหแฟนคลับฟินกันยกใหญ่ชนิดที่แบบเต็มอิ่มจุใจ
ทันทีที่พี่ม้าของเราปรากฏตัวขึ้นบนเวที
โอ้โหแสงแฟดพุบพับนะเสียงกดแชะชัตเตอร์เนี่ย
ลั่นเลยค่ะการมาเมืองไทยครั้งนี้
พี่มาร์คเล่าให้ฟังเขามีเมนูโปรดในดวงใจอะไรหรอ
นั่นก็คือข้าวซอย

ต้มเล้งอะแซ่บอะเออ เล้งกระดูกใหญ่
ใช่เขาบอกว่าน้องแบมแบมแนะนำมา
เดี๋ยวไปชมภาพความน่ารักของพี่มาร์คกันหน่อยค่ะ

ขอบคุณครับ
มีอะไรที่แบบว่ากินแล้วรู้สึกประทับใจถึงตอนนี้ไหมครับ

พุทธศิริ

เล้งเล้ง Yes good.

โอ้ยแปลงเพลงไปอีก

พี่เขาชอบต้มเล้งก็อยากชวนมาคุณผู้ชมค่ะ

เขาก็ร่วมงานบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพญาคุณดู
แต้มบุญสูงทุกท่านเลยยินดีกับทุกคนด้วยได้เห็นหน้าหล่อๆใสๆของพี่มาร์ค แบบระยะ ใกล้ Afternoon until No, the shows. ค่ะ แล้วมี วันไอคอน สยาม ลูกชิ้น นะคะ